มีอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
แต่ว่าคราวนี้เกิดกับผู้สูงวัยเป็นคุณตาอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ขับรถเก๋งมาแล้วก็ไปเฉียวชนเข้ากับบิ๊กไบท์
จากนั้นก็พุ่งไปชนต่อหม้อสะพานอีก
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตค่ะ
ไปดูสภาพรถกันหน่อยเนี่ยโอ้โหเอียงกระเท่เร่อยู่คู่กันเลยนะคะ
รถเก๋งคันบิ๊กไบท์คันค่ะ
ยับเยินเลยจากการเฉียวชนกันแล้วก็ไปเสียหลักชนต่อหม้อสะพานอีก
คนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นใต้ทางต่างระดับทางข้ามสี่แยกหนองหอยถนนมหิดลค่ะ

ถามกลุ่มเพื่อนรถบิ๊กไบท์ก็บอกว่าเขาขี่รถกันไปจากกรุงเทพนี่แหละ
ทีนี้พอถึงสี่แยกที่เกิดเหตุก็ชะลอความเร็วกัน
ปรากฏว่านายกำจัดฟองอาภาคุณตาวัยเจ็ดสิบปีที่ขับรถเก๋งตามหลังมาเนี่ยค่ะ
ก็ไปเฉียวชนกับบิ๊กไบท์ของเพื่อนในขบวนจนได้รับบาดเจ็บเข้า
คุณตาเองก็เนี่ยค่ะก็ยังอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในสถานที่เกิดเหตุด้วย
แต่ว่าตกใจยังตกใจยังช็อกมากก็เลย
ยังไม่สามารถที่จะให้สัมภาษณ์หรือว่าตอบคำถามอะไรได้
คือรถรถเก่งชนก่อนแล้วก็มากระเด็นใส่ฮาเล่ใช่ไหมครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบนะคะ

เรียกคู่กรณีทั้งคู่มาตกลงเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็คดีกันต่อไป
ส่วนที่สังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพจากที่เกิดเหตุแล้วอ้าง
บอกว่ารถเก๋งเนี่ยพุ่งตกลงมาจากทางต่างระดับทับรถจักรยานยนต์
จนมีเสียงวิภาควิจารณ์ไปต่างนานาเนี่ย
ย้ำตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่ค่ะเขาเฉียวชนกัน
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนต่อหม้อ
แล้วก็เลยพลิกตะแคงทับกันแบบนั้น
คือดูลักษณะไงคะหลังเกิดเหตุมันดูแล้วเหมือนน่าจะหล่นลงมาหรือเปล่าอย่างนี้

แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุการขับรถยนต์โดยผู้สูงอายุ
อันนี้ต้องฝากไว้จริงว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย

ใช่ลูกหลานขับรถให้ดีกว่าเพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ย
การตัดสินใจหรืออะไรมันก็จะช้าลงอยู่แล้ว
และยิ่งช่วงกลางค่ำกลางคืนสายตาการมองเห็น